เอาล่ะไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ

โอ้โหเขาบอกว่าเป็นร้านอาหารแหวกแนว

เล่าให้ฟังอาจจะไม่เห็นอัตรรส

เดี๋ยวนี่มันเป็นร้านอาหารหรือว่าเป็นผับคุณ
รู้เหมือนกัน เป็นตื้อดืดนะ
ตั้งอยู่บริเวณถนนวงแหวนรอบกลางนะครับ
ย่านท่าสาราชาญเมือง คุณอุดจมูกทำไมคะคุณชนะ
คุณทำใจดีค่อยอ่านหมดแล้ว พออ่านแล้วใจมันไม่ค่อยดี
ตรีเล่นสดให้กับลูกค้าฟังเหมือนกับร้านอาหารทั่วไป
แต่ที่พิเศษร้านนี้พนักงานเสิร์ฟแต่งชุดไม่เหมือนร้านอื่น
สวมผ้านุ่งกระโจมอกแบบสาวสมัยก่อนอันนี้ดีมากเลยนะครับ

การอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยของเรา

เป็นการบ่งบอกว่านี่คนไทยสมัยก่อน

นุ่งแบบเหมือนผ้าไทย

อย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย คือหรือเขาเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วเขามาทำงานเลย คุณชนะนี่ ไม่ได้ไป
บ้าแล้วไม่ได้ไป

และสมัยนี้ก็มีการแข่งขันกันสูงมาก

ประกอบกับอยากให้ร้านนี้มีความแปลกตาครับ
ก็นำผ้าถุงสีสันสวย

คนนี้โอ้โหเป็นไงล่ะแต่ละคน
มีลีลาเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกัน
ร้านนั้นนะครับก็จะมีการแต่งชุดไปตามวันด้วยนะ

คุณผู้ชมครับ คุณชนะจะ

ก็อยากเอาผ้าถุงสีสันสวยค่ะ

ไปเชียงใหม่มาจริงแต่ว่าไม่ได้ไปร้านนี้

ผู้สื่อข่าวของเราไปมา

รู้สึกว่ากลับบ้านไปนี่ไม่รอดแล้ว
ทำไมมันเหงื่อแตกวะ